งานเดียวกันค่ะเจอคุณตายชุติมานั่งข้างเลยนะคะ
ก็ต้องถามถ่ายกันนิดนึงเรื่องคดีความนะคะ

การยื้อยุดฉุดลูกกันนะคะ
ระหว่างสามีคุณทิมพิธานค่ะเมื่อเดือนที่ผ่านมาขึ้นโรงขึ้นศาลไปค่ะ
ล่าสุดนะคะสารสั่งค่ะก็คือ
ทางคุณตายได้สิทธิ์เลี้ยงดูลูกกันคนละครึ่งนะคะ
โดยเธอได้อยู่กับลูกสาววันศุกร์จนถึงวันจันทร์ค่ะ
ตอนนี้เธอบอกว่าไม่คิดอะไรเลยขอทำหน้าที่ทุกอย่าง

ส่วนเรื่องฟ้องร้องยังไม่มีเพิ่มเติมนะคะ
และตอนนี้ก็ยังไม่ได้เซ็นสัญญาด้วย
รอตกลงทุกอย่างให้ลงตัวเคลียร์กันเรียบร้อยก่อนนะคะ
ตอนนี้ก็คือทำทุกอย่างตามที่สารกำหนดมาก่อน

แล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างเราก็อยากให้ลูกได้รับอะไรที่ดีที่สุด
ไม่เคยคิดจะให้เขาขาดใครคนใดคนหนึ่งค่ะแต่ว่าจะให้เขา อยู่ยังไงให้มีคุณภาพที่สุด
ตามที่ คุณหมอเด็กแนะนำ
มีการตกลงกัน ต่อหน้าผู้ใหญ่สองฝ่ายคือตั้งแต่วันที่สามสิบสิงหาปีที่แล้ว
แล้วว่าว่าแบบหยุดสถานะการเป็นสามีภรรยา
ก็คือหยุดสถานะการเป็นสามีภรรยาตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ยังไม่ได้เซ็นใบหย่านะ
ก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวนี้อาจจะคืนดีกันก็ได้ไม่แน่นะ
อย่างที่บอกแล้วว่าความรู้สึกลูกนะคะสำคัญที่สุดนะคะ